ความคิดเห็นของอาจารย์เฉลิมชัยก็น่าสนใจ

อาจารย์เฉลิมชัยโคศิษฐพิพัฒน์ศิลปินแห่งชาติ

ท่านพี่น้องรู้ไหมพวกเราไม่รู้จักศิลปะ
ดื้อดึงกันทั้งสองฝ่าย นะฝ่ายอนุรักษ์ก็จะเอาแบบอนุรักษ์
แล้วมันจะพัฒนาได้ยังไง มันจะถูกใจคนรุ่นใหม่ได้ไง
ทีนี้ไอ้คนรุ่นใหม่ เวลาทำอะไรก็ต้องระวัง นะ
อย่าเกินเลยนะแต่เท่าที่ผมดูทศกัณฐ์นี้
ผมก็ว่าไม่เกินเลยนะมันเป็นการสร้างสรรค์ที่ไม่เกินเลย
ในความคิดผมก็ถือว่าเป็นการพัฒนาการงานศิลปะของชาติ
มาสู่ความเป็นร่วมสมัยคือเท่าทันกับคนรุ่นใหม่
ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะฮะ มันเป็นสมัยใหม่แล้วมันสนุกสนาน
อาจจะไม่ประทับใจแก่พวกสายอนุรักษ์หรือคนรุ่นเก่า
ตรงแคะขนมครกเอ่ยตรงขี่สกูตเตอร์หรือทำทศกัณฐ์เหมือนเล่น
เพราะทศกัณฐ์จริงๆแล้วไม่ใช่เล่นทศกัณฐ์เป็นอุดมคติที่แบบทรงพลังอำนาจ
ไม่ใช่ออกมาเล่น เล่นนี่นี่คือสิ่งที่พวกอนุรักษ์ไม่ชอบ
แต่ผมกลับดูว่าก็ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ
ทำให้เด็กรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักทศกัณฐ์ได้รู้จักทศกัณฐ์
นะนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันไม่ มันไม่ เลวร้ายหรอก
ผมว่าอันนี้ไม่เลวร้าย เป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไปนะครับ
แต่ว่าก็อยากจะขอฝากท่านสายอนุรักษ์นะครับว่า
เราต้องมีทั้งสองอย่างครับท่านอนุรักษ์ไปเถอะครับ
ผมก็ชื่นชมอนุรักษ์ผมไปดูโขนในโรงละครแห่งชาติ
ไปดูทุกที่นะ ผมไปดูโขนที่ดีๆทั้งหมด
แต่ในขณะเดียวกันผมก็ชอบสิ่งที่นำนำของโบราณมาสร้างเป็นสมัยใหม่
อย่างเช่นอันนี้ผมก็ชอบ ดังนั้นผมอยากจะฝาก
ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ อย่าทะเลาะกันครับ
เราทำทั้งสองอย่างเลยครับนะอันที่อนุรักษ์จงทำ
เพราะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของประเทศชาติ อนุรักษ์ไว้แล้วไปดูกันเยอะๆ
ในส่วนที่สร้างสรรค์ก็สร้างสรรค์อย่าเกินกว่าเหตุนะสร้างให้พอเหมาะพอควร นี่แหละค่ะ

ศิลปะของชาติให้อยู่เป็นมรดกของประเทศและเป็นมรดกของโลกต่อไปนะคะ